คุณผู้ชมคะมาตามต่อกันเรื่องนี้นะคะ
ที่ก็ต้องบอกว่าหลายคนเห็นคลิปภาพแล้วในนาทีเกิดเหตุเนี่ย

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
เขาหนีออกจากบ้านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
แล้วปรากฏว่าเพื่อนก็คงเป็นห่วงนะตามหา
แล้วก็ไปรู้ว่าอ๋อไปอยู่บ้านเพื่อนอีกคนนึง
แม่ของเพื่อนก็เลยเอาน้องคนนี้ไปส่งที่บ้าน
แล้วปรากฏไปเจอกับลุงของเด็กหญิงที่หนีออกจากบ้าน

แล้วลุงคนนี้ควักปืนยิงตรงนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
ลองไปดูคลิปนาทีเกิดเหตุกันค่ะ
นี่นี่เนี่ยจังหวะเนี้ย นี่อะค่ะ ที่ยิงเข้าไปอะค่ะ
คือจะเห็นเลยว่ามันมีแสงไฟออกจากปลายกระบอกปืน

ประมาณ สามถึงสี่ นัดนะคะที่จ่อยิงตัวผู้เสียชีวิต
ทั้งที่เขาล้มอยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะ
โดยนี้นะคะผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็คือนางสาวสุจิตราเทพศิรินรัฐอายุสามสิบสี่ปี
คือสภาพเธอเนี่ยนอนหงายมีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณหน้าแล้วก็ลำตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาในซอยสิงห์เจริญอุทิศสี่ตากสินสิบแปดที่เขตธนบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนบุคโลก็ไปถึงที่เกิดเหตุ
อย่างที่บอกว่าไปเจอผู้เสียชีวิตนางสาวสุจิตรา
แล้วก็มีเด็กชายพีชค่ะอายุสิบสามปี
ซึ่งน้องพีชคนนี้มากับตัวผู้เสียชีวิตค่ะ
ตัวน้องพีชเล่าแบบนี้นะคะว่าเพื่อนค่ะเพื่อนผู้หญิงชื่อว่าเด็กหญิงลำดวนอายุสิบสี่ปี
น้องลำดวนหนีออกจากบ้านไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
กลุ่มเพื่อนออกตามหาสุดท้ายปรากฏว่าอ้าวอยู่บ้านเพื่อนสนิทนี่เอง
ก็เลยให้นางสาวสุจิตาที่เป็นแม่ของเพื่อนเนี่ยที่น้องลำดวนไปอยู่ด้วยนะคะ
บอกไปส่งลำดวนที่บ้านหน่อยนะแม่

พอมาถึงที่บ้านของน้องลำดวนเจอกับลุงของเด็กหญิงลำดวนค่ะ
แล้วก็พูดคุยกันคล้ายกับว่า ลุงคนนี้น้องลำดวนเนี่ยเขาจะนับถือเป็นพ่อ
เขาก็เรียกพ่อด้วยแต่เหมือนกับว่าลุงเนี่ยจะโกรธนะคะที่น้องลำดวนหนีออกจากบ้าน
ก็เลยทุบตีเด็กหญิงลำดัวแล้วก็ดุด่าว่ากล่าว
จังหวะนั้นเนี่ยทั้งกลุ่มเพื่อนทั้งนางสาวสุจิตาที่เป็นแม่ของเพื่อนเนี่ย
ก็เหมือนกับพยายามห้ามปรามไม่รู้อีท่าไหนค่ะ
เหมือนกับทำให้ลุงเขาโมโหเลยเอาปืนออกมาไล่ยิง
กลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกันวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงนะคะ
แต่นางสาวสุจิตราแม่ของเพื่อนคนนี้เธอวิ่งไม่ทันค่ะล้มลง
และขาเธอเนี่ยจริงใส่เหล็กดามเอาไว้ด้วยเพราะเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้
เลยวิ่งไปไม่ทันนั่นเอง
ตัวผู้ก่อเหตุก็ตามมายิงนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบจ่อเลย
นอกจากนี้ยังพบผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะคะเป็นชายกับเป็นหญิง
ผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาวจิราภายุสามสิบสองปีโดนยิงเฉียวแขนขวาหนึ่งนัด
และอีกคนนึงชายไม่ทราบชื่ออายุยี่สิบห้าถูกยิงเฉียวแขนซ้ายหนึ่งนัด
นำตัวส่งโรงพยาบาลศิริราชค่ะแล้วก็มีการนำร่างของนางสาวสุจิตราไปชนสูตรนะคะ
แยกสี่ก็ยังไปพบร่องรอยกรองเลือดที่ถูกฝนเนี่ยมีการชะล้างไปบางส่วน แต่ก็ยังมีร่องรอยอยู่นะคะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีโอกาสค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับนายยิวนามสมมุตินะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองกำลังจะออกไปทำธุระหน้าปากซอย
ก็ได้ยินเสียงว่าเฮ้ยมีคนไล่ยิงกันก็เป็นตอนที่กลุ่มวัยรุ่นสองคนแรกน่ะ
วิ่งสวนไปก็เข้าใจว่าอ๋อสงสัยวัยรุ่นมาวิ่งไล่เออ
วิ่งไล่ตีกันยิงกันเองแน่แต่พอขี่จักรยานยนต์ไปใกล้จุดเกิดเหตุ
ปรากฏเห็นตัวผู้ตายเนี่ยนะคะวิ่งออกจากร้านขายของชำและผู้ก่อเหตุ
ตามมายิงค่ะโอ้โหเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
มันอยู่ติดกับกำแพงตรงนั้นด้วยนะผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
เขาได้ยินผู้ก่อเหตุพูดแบบนี้ว่ามึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
ก่อนจะควักปืนยิงใส่ผู้ตายค่ะ ลองฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อย ค่ะ
คุณผู้ชม วัยรุ่นเขาวิ่งหลบตำรถที่จอดอยู่ มีคนหนึ่งล้มลง
เขาก็เลยคนที่ไล่มาเขาก็เลยก็ตามคลิปนั่นแหละตามภาพนั่นแหละเขาก็เลยยิง
ยิงไปสองนัดตอนแรก
แล้วเขาก็บอกว่าอะไร
มึงรู้จักกูน้อยไปอะไรทำนองเนี้ย

มีการสอบปากคำพยานฝั่งคนตายและฝั่งผู้ก่อเหตุไปแล้วนะคะ
แล้วในส่วนของกรณีที่มีเยาวชน
เข้าไปเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยที่ต่ำอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
อันนี้เขาต้องรอให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำในวันพรุ่งนี้

ค่ะเขามีการไล่ติดตามกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นนะคะ
แล้วก็ไปทราบว่าตัวผู้ก่อเหตุ
คือนายเสมาขจรพันธ์อายุห้าสิบปี
และที่สำคัญยังมีอีกหนึ่งคนคือนายพานุสรเศรษฐพฤกษาอายุ สามสิบสอง ปี
เขาบอกว่าคนนี้น่าจะร่วมก่อเหตุด้วย
เพราะเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาให้กับผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีนั่นเอง

พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เดี๋ยวจะมีการขออนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุ

ทีนี้คุณผู้ชมคะสักช่วงเวลาประมาณนี้นะคะก็จะมี
เขาบอกว่าทางผู้ก่อเหตุมีการติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าจะขอมอบตัวเดี๋ยวยังไงเราจะตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะมันเป็นเหตุสะเทือนขวัญแล้วก็อุกอาจจริงนะคะ
ใช้อาวุธปืนยิงแบบเจาะยิงแล้วก็ยิงรัวเลยอะ
ไม่รู้อะไรยังไงแต่ว่าเขาพาหลานมาส่งแล้วเนอ
ไม่รู้คุยกันดีท่าไหนนะคะ